ใช่ครับพอดีว่าวันที่วันที่ยี่สิบสี่

ไปงานที่ลาวแล้วก็เขตเลือกตั้งจริงๆเนี่ยอยู่ที่ขอนแก่น
ก็เลยประจวบเหมาะก็เลยย้ายมาเลือกตั้งที่กรุง
ละกันครับ เขตเขตห้วยขวางเป็นไงบ้างคะตอนเช้า คนเยอะมากคือ
เหมือนเขตห้วยขวางอยู่อันดับที่สามประมาณนี้ครับคนเยอะมากครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวน่าจะเขามีระบบอำนวยความสะดวก
ค่ะตื่นเต้นไหมคะในการใช้สิทธิ์ครั้งนี้ เอาตรงก็คือ
ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าจริงๆอะเสียงลิศมันก็แค่เสียงเดียวเนาะ
แต่ว่าลิศก็ไม่รู้ว่า แบบคนอื่นๆ คนรุ่นใหม่ หรือคนที่เขาเพิ่งเคยแบบได้เลือกตั้งครั้งแรกอะไรเงี้ยเขา เขาจะ
เขาจะเขาจะมาด้วยกันแบบนี้หรือเปล่าแล้วเขาก็จะแบบ ไปในทิศทางที่ เหมือนกับเหมือนกับเราหรือเปล่า
ที่แชร์เยอะกับพวกรายการทีวี แล้วก็ดูตามนั้น
แล้วก็ดูพวกอ่านประวัติของคนที่เราจะเลือกเพิ่มเติม
นะครับแต่ว่าเขาเป็นยังไงเขาทำอะไรมาเขามีประวัติการทำงานยังไงบ้าง
ครับแล้วก็ ดู เขาเรียกว่าอะไรครับเหมือนเหมือนเหมือนคนดูตากัน
ดูแล้วว่าเขาน่าจะแบบเข้ามาช่วยประเทศจริงๆไหมอะไรเงี้ย
ก็ การมาเลือกครั้งนี้เหมือนฤทธิ์อยากจะให้เหมือนบ้านเรา
เปลี่ยนแปลงอะไรมากที่สุดแบบให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ย
ก็อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ
ก็อย่างที่บอกถึงจะเป็นเสียงเดียว
เราก็หวังว่าเสียงเราจะมีจะมีความหมายกับประเทศนะครับ
หวังว่าเสียงเราจะเป็นเสียงที่ช่วยผลักดันประเทศไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ
อย่างที่บอกคือไม่รู้ว่าคนอื่นคิดยังไงไม่รู้คนอื่นแบบไปแนวทางยังไง
คือฤทธิ์คิดว่าตอนนี้มันมีทั้งแบบคนเจนเก่าเจนใหม่
คน gen เก่าอาจจะคิดแบบหนึ่งคน gen ใหม่อาจจะคิดแบบหนึ่งนะครับ
แต่เราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วเสียงข้างไหนจะเป็นเสียงที่ชนะ
ก็ก็เดี๋ยวก็ต้องดูกัน
พีทก็เลยจะบอกว่าเออใครมาได้มาเถอะนะครับมา
ผลักดันประเทศกันมา มาทำสิ่งเล็กของเรากัน

แต่ถ้าเกิดพวกเราแบบทุกคนมา
คือปกติเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ที่มาเลือกตั้งมันแบบไม่ได้เยอะถูกไหมครับถ้า
ปีนี้เปอร์เซ็นต์มันเยอะขึ้นแล้วทุกคนไปในทิศทางเดียวกัน
ว่ามันมันเปลี่ยนแปลงประเทศได้

มาช่วยกันนะคะ ก็คนที่ลงเอ่อลงติดวันนี้ก็ต้องมา
ใช่ก็คือคนที่ลงวันนี้คงทำอะไรไม่ทันแล้ว
วันที่สิบเจ็ดใครที่ลงลงทะเบียนไว้ก็อย่าลืมมาเลือกตั้งวันนี้
เพราะว่าเขาขยายเวลาเลือกตั้งให้ถึงตอนเย็นห้าโมงเย็นใช่ไหมฮะห้าโมงเย็น
ครับแล้วก็วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับก็สำคัญเช่นกันนะครับ
ก็อย่าเพิ่งไปนัดอะไรกับใคร
แต่เผื่อนับได้แต่หมายว่าเผื่อเวลาเลือกตั้งไปด้วยนะครับ
แล้วก็เผื่อด้วยว่าคนจะเยอะแบบแบบลิสต์วันนี้

ก็เลยเผื่อมาไว้ชั่วโมงหนึ่งเลยนะครับก็
ก็ยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ ยี่สิบสี่

พวกเราคือความหวังของประเทศนะครับ

โหวตนะฮะเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงประเทศเราให้แบบมันดีขึ้นไปไปในทาง